พาคุณผู้ชมไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ก่อน
เวลาเราไปตามจังหวัดต่างเนี่ย
เราก็จะต้องไปเรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดนั้น

ซึ่งจังหวัดปราจินบุรีมีพิพิธภัณฑ์ที่เป็นพิพิธภัณฑ์ตะเกียงโบราณ
แล้วมีตะเกียงเยอะเป็นร้อยตะเกียงเลยเยอะมากจริงคุณค่ะมีความน่าสนใจ

คุณก็ซื้อของที่นี่ไม่ได้

ถ้าอยากรู้แล้วบอก รู้แล้วบอกต่อ เรื่องดีดีเด็ดเด็ดรู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไงของแบบนี้
มันต้องรู้แล้วบอกต่อ

ปลาจีนบุรีที่เมืองนี้ยังมีของดีที่ต้องบอกต่อ
เพราะยิ่งใหญ่ไประดับเอเชียเลยทีเดียว
นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์อยู่สุขสวรรณ
พิพิธภัณฑ์ที่สะสมตะเกียง
อุปกรณ์ให้แสงสว่างยามค่ำคืน
สมัยคุณปู่คุณย่าสารพัดรูปแบบไว้มากกว่าหนึ่งหมื่นดวง
ส่วนชื่อพิพิธภัณฑ์อยู่สุขสุวรรณ
ก็ตั้งตามนามสกุลของคุณนรงอยู่สุขสุวรรณ
หรือที่ชาวปราจีนบุรีเรียกว่าเฮียพันธุ์
ผู้มีอาชีพซื้อขายและเป็นคนสะสมของเก่า
ที่เห็นคุณค่าในตะเกียงโบราณ
จึงมีความคิดที่จะสร้างพิพิธภัณฑ์ขึ้นมา
เพื่อจะให้คนรุ่นหลังได้เห็นและได้รู้จักให้เห็นกับตาว่า
รุ่นปู่ย่าตายายเขาใช้อุปกรณ์แบบไหนในการให้แสงสว่าง
ถ้าจะชมไฮไลท์และรู้ประวัติเรื่องราวต้องมีคนเล่าให้ฟังครับ
ตะเกียงดวงนี้นะฮะมัน ความสูงเข้าประมาณเมตรฝ่า
เขาเรียกว่าตะเกียงตอร์ปิโดนะฮะใช้ในงานไอ้โรงสีใหญ่ๆ
หรือสถานที่กว้างๆหรือว่าเป็นงานมงคล
เพราะแสงสว่างนี่ค่อนข้างมากมันใช้ สองพัน แรงเทียน
มูลค่าพวกตะเกียงนี่มันมันบอกไม่ได้เพราะมันประเมินราคาไม่ได้
ถ้าคุณถามว่าดวงเนี้ยห้าแสนเฮียขายไหมเฮียบอกไม่ได้ขาย
แสนเฮียขายไหมเฮียก็ไม่ได้ขาย
หนึ่งล้านอะเฮียขายไหมเฮียก็ไม่ได้ขาย
ยังมีหนึ่งเดียวในประเทศไทยเราก็จะไว้อันนี้ ยี่สิบสี่ผัวกับ เจ็ดพันสองร้อย แรงเทียน

อันนี้ก็เรียกตะเกียงวอชิงตันของประเทศอังกฤษ
นำเข้ามาสมัยรห้า
อันนี้ก็จะอยู่ในรันเวย์เครื่องบินลง
เพราะไม่มีไฟฟ้าต้องใช้พวกนี้
เพราะมันพวกนี้มันใช้อยู่ได้หลายชั่วโมง

บริษัทรัตนมาลาจำกัด
หายากมากเพราะติดตาคุดเนี่ยฮะ

อันนี้ก็จะเป็นตะเกียงไฟเขียวไฟแดง
สำหรับใช้ในกิจการของรถไฟคือสมัยก่อนพวกจราจรทางบกก็ยังคนน้อยก็ใช้ใช้มือโบก
อาจจะสงสัยว่าตะเกียงที่นี่เนี่ยจุดได้ไหม
เฮียพันธุ์บอกว่าที่นี่นะของจริงจุดได้
ต้องต้องรอดูอีกพักหนึ่งครับเพื่อให้ต้องใช้เวลานิดนึง
ต้องรอให้ให้ไส้ไก่ตัวนี้มันร้อน
เห็นไหมเริ่มจะไฟแสงสว่างมาแล้ว
ปิดน้ำมันขึ้นเลยฮะ นี่เราเปิดน้ำมันขึ้นไปแล้วสว่างเลยไหม อ่า
สว่างมากนะฮะคือแสบตาเลยนะ
คือดับเราไม่ต้องรีบร้อนคืออย่างนี้ขนาดนี้ดับก็ปล่อยปล่อยลมฮะ
อันนี้จะเป็นว่าลมมันแกนมันจะไปแหย่ในนี้พอเราก็ค่อยปล่อย
เราไม่ดับปุ๊บเลยนะเดี๋ยวจะค่อยๆปล่อยทีน้อยๆลมก็จะค่อยๆลอยออก
ถ้าเปิดปุ๊บก็จะดับปั๊บเลยอันนี้ก็ค่อยๆดับ
เห็นภาพชัดเจนเลยล่ะครับว่าคนรุ่นก่อนเขาได้แสงสว่างจากตะเกียงอย่างไรแบบไหนบ้าง
บอกต่อกันไปนะครับอยากรู้ว่าตะเกียงโบราณที่พิพิธภัณฑ์อยู่สุขสวรรค์มีกี่ดวงกันแน่
มีเวลาควรมาชมเป็นอย่างยิ่งนับตะเกียงไปชมของเก่าของสะสมไปได้ความรู้ด้วยนะครับ
ที่นี่เนี่ยเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ปิดวันจันทร์วันเดียว
เรื่องดีดีเด็ดเด็ด
รู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไงของแบบนี้มันต้องรู้แล้วบอก
ต่อ รู้แล้วบอกต่อ รู้แล้วบอกต่อ รู้แล้ว

โอเค นัดกันมาแล้วนะ นัดแล้วนะ
เกือบงับไม่ทันเอ้าอยากจะเล่าให้ฟังว่าตะเกียงไฟเนี่ย
ผมเป็นของโบราณที่หาชมได้ยากจริง
เพราะว่าในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยเรามีหลอดไฟมาแทนที่แล้ว
เราหาไม่ได้แล้วด้วยนะตะเกียงเราก็ไม่ค่อยเห็น
เชื่อว่าเด็กเยาวชนไม่รู้จักแล้วว่าตะเกียงหน้าตาเป็นแบบไหนยังไงบ้าง
คือผมเคยเห็นแต่ก่อนตอนสมัยเด็กเขาจะมีการปั๊มลมปั๊มอะไรลงไปสักอย่างปุ๊บ

เด็กแล้วกัน แล้วจะมีการหมุนเพื่อให้ไฟมันสว่างอย่างที่คุณพี่เขาทำนี่แหละ ใช่

กำลังไฟเขาเรียกเป็นแรงเทียนนะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีนะคุณผู้ชม
ใครมีโอกาสไปที่ปราจินบุรีก็อยากให้แวะเวียนไปดูพิพิธภัณฑ์ตะเกียงแห่งนี้ได้ความรู้กลับมาด้วยนะ